คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของผู้ชายที่ชื่อว่าบุญมี

เพราะอะไรเพราะว่าผู้ชายคนนี้น้อยใจเมีย
คิดสั้นฆ่าตัวตายด้วยการดื่มน้ำยาล้างห้องน้ำไปเกือบหมดขวดเลยนะคะ
แต่บุญยังมีเพราะว่าลูกเลี้ยงโทรไปตามกู้ภัย
ให้มาช่วยชีวิตได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันควันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยรอดค่ะเนี่ยค่ะเป็นภาพเหตุการณ์เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสว่างอริยะ
รับแจ้งจากผู้ชายอายุสักประมาณห้าสิบปี
รับแจ้งบอกว่ามีผู้ชายอายุสักประมาณห้าสิบปีกินน้ำยาถูพื้น
ขังตัวเองอยู่ในบ้านเช่าไม่มีเลขที่ภายในซอยอุดมทรัพย์

พอถึงเวลาเมื่อพอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุ
อาสากู้ภัยก็นำเตียงพยาบาลนะคะ
เดินเท้าเข้าไปในซอยอีกสักกว่าสักประมาณห้าสิบเมตรจึงจะถึงบ้าน
มีลูกเลี้ยงของผู้ชายคนดังกล่าวรออยู่หน้าบ้าน
อาสากู้ภัยตอนไปถึงตะโกนบอกว่าเปิดประตู
แต่ผู้ชายคนดังกล่าวไม่ยอมเปิดบุญมีไม่ยอมเปิด
ตัดสินใจค่ะใช้มีดงัดบริเวณลูกบิดประตูเข้าไป
จากนั้นกู้ภัยก็ให้ลูกเลี้ยงโทรศัพท์ไปหาเมียของคนที่ก่อเหตุ

ปรากฏว่าลูกเลี้ยงเนี่ยก็โทรไปแล้วเปิดสปิกเกอร์โฟน ค่ะ
ให้แม่คุยกับพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงคนนี้ก็ชื่อว่านายบุญมีแก้วการไร่เนี่ยนะคะ

พอนายบุญมีได้ยินเสียงเมียเท่านั้นแหละค่ะยอมเปิดประตูเลย
แล้วก็หยิบโทรศัพท์ไปคุยด้วยความเสียอกเสียใจน้อยอกน้อยใจ
แล้วก็บอกว่าทะเลาะกับภรรยาก็เลยตัดสินใจกินน้ำยาถูพื้นเพื่อหวังฆ่าตัวตาย
กะจะประชดนั่นแหละเกือบหมดขวดเลย
คุณผู้ชมฟังเสียงบุญมีคนที่ก่อเหตุหน่อยนะคะ
ไม่รักผมเลยไง ทำงาน ทำงาน
อยู่ไหน โอ้นี่

คุยใช่ไหม ต่อให้ผมตายก็ไม่คุยใช่ไหม

แล้วลุงกินยาอะไรเข้าไป
กินไปเยอะไหม

ช่วงเช้าออกไปทำธุระข้างนอก
ช่วงสายได้กลับมาเอาของที่บ้านอีกครั้ง
ก็มาพบพ่อเลี้ยงขังตัวเองอยู่ในบ้าน
รีบโทรศัพท์ไปแจ้งอาสากู้ภัยให้เข้ามาช่วย
จากนั้นอาสากู้ภัยก็ช่วยกันนำตัวนายบุญมี

นครนายกนายบุญมีเนี่ยถือสมุดเล่มหนึ่งนะไม่ยอมปล่อยออกจากมือเลย ลูกเลี้ยงเนี่ยบอกว่าสมุดเล่มนั้นน่ะเป็นสมุดที่พ่อเลี้ยงเนี่ยเขียนถึงแม่ตัวเองเนี่ย อะคุณผู้ชมเพราะความรักนะ ค่ะ อืม